ส่วนข่าวนี้มันเกิดจากความแค้นฝังหุ่นจริงเหรอ?
ผู้ชายคนนี้นะครับถูกผู้ตายเนี่ยเคยรังแก่อยู่ในสมัยติดคุกด้วยกัน
วันนี้ผ่านมาหลายปีมาเจอกันที่คาราโอเกะคุณผู้ชมครับ
เอาปืนจ่อยิงเลยจ่อยิงนะครับแล้วก็หนีไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งราชบุรีจับภาพขณะชุลมุนเอาไว้ได้นะครับนู่น
จากนั้นตำรวจสพบ้านโป่งครับก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุไปกับหน่วยกู้ชีพแล้วก็กู้ภัย
แล้วก็มีหัวกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งหัวแล้วก็ปลอกกระสุนปืน
ชนิดดังกล่าวตกอยู่หนึ่งปลอก
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนายนิพนธ์อายุสี่สิบเอ็ดปีถูกยิงเข้าขมับซ้าย
คุณผู้ชมทะลุออกหลังหูขวาอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วเขาไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายสลาวุฒิทัพทิมดีอายุสามสิบห้าปี

ล่าสุดผู้ก่อเหตุมามอบตัวครับมามอบตัวที่สภ.บ้านโป่ง
ทีมข่าวก็เข้าไปถามเลยว่าทำไมยิงเขาล่ะ
ผู้ก่อเหตุเล่าทั้งน้ำตาคลอคลอบอกว่าตัวเขากับนิพนธ์เป็นเพื่อนกันนะ
แต่ย้อนกลับไปหน่อยนะนักข่าวย้อนกลับไปสักเจ็ดปีที่แล้วนะครับ
เขาเนี่ยถูกจับถูกจับแล้วก็ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำนะครับ
เป็นเรือนจำกลางราชบุรีจากนั้นก็เข้าไปเจอกับนายนิพนธ์ในเรือนจำ
เพราะอยู่ห้องเดียวกันต่อมานิพนธ์ไม่พอใจเขาด้วยเรื่องส่วนตัว
เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันเลยสั่งให้ลูกน้องมากระทืบเขานะครับ
ตอนที่นอนดูหนังอยู่แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายเรื่อยมา
จนเป็นแค้นฝังใจ พ้นโทษออกมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
แต่วันนี้เนี่ยนะครับจากพ้นโทษออกมาปีหกศูนย์แต่วันนี้เนี่ย
วันนี้คือเมื่อวานบังเอิญมาเจอนายนิพนธ์ครับ
ที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งนะครับก็นั่งดื่มกินกัน
จากนั้นก็ก่อเหตุเลยเอาลองฟังเขาหน่อยฮะ
ผมนอนคว่ำหน้าดูหนังอยู่ครับแล้วเขาก็ให้แบบเหมือนแบบว่า
ให้น้องเขามาเตะ เข้าหน้าผมสองสองคนนะครับ
มันบ่อยขนาดไหนจนเราต้องแค้นฝังเข้าไปใน
ก็เหมือนเขาบี้ผมไม่อยากให้ผมอยู่ ในห้องสิบสองครับ
เพราะผมไม่ไม่ทำงานให้เขาไม่ซักผ้าให้เขาไม่อะไรให้เขาเนี่ย
เหมือนเราไม่ยอมเขา ครับ เราไม่ยอมไปเป็นลูกน้องเขาแบบนี้ใช่ไหม

นางสวัยอายุหกสิบสี่ปีแม่ของผู้เสียชีวิตไม่เชื่อครับ
เนี่ยแม่สายหัวเลยไม่เชื่อนะไม่หรอกสารภาพแบบนี้
จริงก่อนที่ลูกชายจะถูกยิงมีคนมาเตือนแล้วว่า
ไปดื่มกินกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะ
เชื่อว่าลูกชายถูกลวงไปฆ่าแล้วทำกันเป็นขบวนการนะครับ
แล้วให้ผู้ก่อเหตุคนนี้มารับผิดเพียงคนเดียวครับ